มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ
มีการประกาศแต่งตั้งดุสิตเฉลิมแสนในวัยห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
อดีตกุญซือของทาง บี จี เข้ามาคุมทีมการท่าเรือ
อย่างเป็นทางการหลังจากที่มีกระแสข่าวนานหลายวัน
ไปเป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคของทีมแทน
การท่าเรือก็จะมีการดึงทางโค้ชแอมปรมัติพรมแก้ว
โค้ชผู้รักษาประตูคู่ใจของโค้ดโอ่งมาร่วมทีมด้วย
แล้วก็จะมีการร่วมวางแผนการทำงานทันที
เพื่อเตรียมความพร้อมของนักเตะก่อนเข้าสู่การแข่งขันไทยลีกครับ